ว่าขณะนี้ประเทศไทยยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
และตราบใดที่ยังไม่สงบก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้นนะครับ
ขณะที่ผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติเอกฉัน
ส่งสารรัฐธรรมนูลตีความพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการออกเสียงประชามติมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสอง

หลังมีความเห็นว่าข้อความไม่ชัดเจน
และส่งผลกระทบต่อการแสดงความเห็นของประชาชน
โดยที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินมองว่าบทบรรยัติดังกล่าว
มีถ้อยคำที่คลุมเคลือไม่ชัดเจนและตีความในเชิงกว้าง
โดยเฉพาะคำว่ารุนแรงก้าวร้าวหยาบคาย
ซึ่งประชาชนอาจจะสับสนไม่กล้าแสดงความคิดเห็น
ต่อเจตนารมณ์ของการออกเสียงประชามติ

ผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่าเป็นการกำหนดโทษ
ซึ่งเป็นดุลพินิษฐ์ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

และเตรียมเสนอให้สารรัฐธรรมนูญพิจารณาในสัปดาห์หน้า
ขณะที่นายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการการเลือกตั้งกล่าว
ว่าขึ้นอยู่กับสารว่าจะรับคำร้อง

แต่หากสารวินิจฉัยว่ามาตรา หกสิบเอ็ด วักสอง

ข้อความดังกล่าวก็จะไม่ถูกตีความว่า
เป็นการกระทำที่ก่อความวุ่นวาย
พร้อมยืนยันไม่ส่งผลต่อกฎหมายประชามติทั้งฉบับ
ทุกอย่างยังคงเดินหน้าต่อไปได้

นายกรัฐมนตรีได้กล่าวระหว่างเป็นประธานพิธีเปิดการประชุมประเทศสมาชิก
ว่าไทยมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับทุกประเทศ
และเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือทางด้านความมั่นคงในทุกระดับ
ทุกวันนี้เราถูกกำหนดด้วยประเทศใหญ่ในโลกมีกฎเกณฑ์หลายรูปแบบ
เป็นโรคหลายคั่วจึงต้องหาตัวเองให้เจอ
แต่รวมเพื่อให้โลกฟังเสียงเรา
นอกจากนี้ยังระบุด้วยนะครับว่าแม้ตัวเองจะเป็นอดีตข้าราชการทหารมา สามสิบ ปี
แต่มั่นใจว่าจะสามารถบริหารขับเคลื่อนประเทศให้เติบโตได้
คำสั่งและกฎหมายพิเศษเรียกนักการเมืองมาปรับทัศนคติ
ก็เพื่อให้เกิดความสงบสุขและนำไปสู่การเลือกตั้งให้ได้
เพราะประเทศอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
ซึ่งตราบใดประเทศยังไม่สงบไม่เรียบร้อย
ตัวเองก็จะไม่ไปจากตำแหน่ง
ขณะเดียวกันก็มีความเห็นมาจากนักการเมือง
หลังจากคศมีคำสั่งอนุญาตให้บรรดานักการเมือง
เดินทางออกนอกประเทศได้นะครับ
โดยนายถาวรเสนเนียมแก่นำกปปศบอกว่าจะไม่ขอขอบคุณคอสช.

ทำให้ส่วนตัวได้รับผลกระทบโดยตรง
เพราะต้องติดต่อทำธุรกิจและเดินทางไปต่างประเทศบ่อย
ซึ่งแต่ละครั้งต้องเขียนหนังสือขออนุญาตคอสชนานเป็นเดือน

เช่นเดียวกับนายวรชัยเหมะอดีตสสสมุทรปราการพักเพื่อไทย
และแก่นำนปชมองว่าการปลดล็อก
เพื่อต้องการสร้างภาพลักษณ์ด้านสิทธิมนุษยชนให้ดีขึ้น
หลังจากถูกองค์กรต่างประเทศกดดันอย่างหนัก
และก็เป็นสิทธิ์ที่นักการเมืองควรได้รับอยู่แล้วตั้งแต่ต้น
เพราะไม่ใช่ผู้ต้องหาที่ต้องถูกจำกัดสิทธิครับ